มาดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นกันบ้างนะครับที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เป็นเหตุสลดเมื่อเด็กชายสามพี่น้องอายุหกขวบถึงเจ็ดขวบ
จมบ่อน้ำหลังบ้านเสียชีวิตคุณย่าเสียใจอย่างหนักเลยนะครับ
ก็เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ่อน้ำหลังบ้านเลขที่ แปดสิบทับหนึ่งหมู่
ตำบลทุ่งคลีอำเภอเดิมบางนางบวช
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาดำค้นหาประมาณครึ่งชั่วโมง
พบร่างของเด็กทั้งสามคน
ก็คือเด็กชายพิชัยศรีชัยอายุเจ็ดขวบ
อีกสองคนอายุหกขวบเท่ากัน
ก็คือเด็กชายธนพัฒน์สิทธิชัย
แล้วก็เด็กชายพาสกรสิทธิชัยนะครับ
นางบุญมาศรีชัยย่าของเด็กทั้งสามคน
เล่าให้ฟังทั้งน้ำตาบอกว่าหลานทั้งสามเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
ก่อนเกิดเหตุหลังจากกลับมาจากโรงเรียน
ก็ได้เปลี่ยนเครื่องแต่งตัวแล้วก็ไปวิ่งเล่นตามปกติภาษาเด็กนะครับ
กระทั่งมีเพื่อนบ้านมาบอกว่ามีคนเห็นเด็กทั้งสามคน
ไปเดินเล่นอยู่ริมบ่อน้ำหลังบ้าน
เกรงว่าจะเกิดอันตรายเดี๋ยวเด็กตกน้ำตกท่าจมน้ำจมท่าไปนะครับ
ขณะที่คุณย่าก็รีบเดินไปดู
ตอนนั้นเองมีเพื่อนบ้านอีกคนหนึ่งวิ่งสวนมา
แล้วก็ตะโกนบอกว่าหลานคุณย่าตกลงไปในบ่อน้ำแล้ว
ทีนี้แหละครับทั้งเพื่อนบ้านทั้งคุณย่าต่างตะโกน

แล้วก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือ
แต่ก็ไม่ทันการครับหลานทั้งสามคนเสียชีวิตหมดเลยนะครับ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าเด็กน่าจะชวนกันลงไปเล่นน้ำในบ่อ
และอาจจะมีคนหนึ่งเกิดจมน้ำ
อีกสองคนจึงเข้าไปช่วยจึงทำให้ทั้งหมดจมน้ำไปด้วยกัน
แล้วก็กลายเป็นเหตุสลดดังกล่าวนะครับ